ระทึกกันอีกรอบเพราะว่าไปเจอลูกจราเข้
ในอ่างเก็บน้ำหนองค้ออีกตัวหนึ่ง

และที่สำคัญคือไม่รู้ว่ามันมีอีกไหม
เพราะตามปกติแล้วถ้ามันวางไข่
แล้วก็มันจะวางทีแปดถึงสิบฟองนะฮะ
คุณผู้ชมครับนายพันนาพุ่มพระเนียงนะครับ

เป็นคนงานเฝ้าสวนสาธารณะเจ็ดสิบสองพันศา
มหาราชินีเทศบาลนครพระยาสุรศักดิ์
ในพื้นที่หมู่สองตะบนหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

กลางดึกขณะที่เขาออกไปเก็บรอบดักปลาที่วางเอาไว้เนี่ยนะ
ไปเจอลูกจราเข้นี้ฮะนะฮะตัวขนาดนี้อีกตัวหนึ่ง
ซึ่งตัวนี้ว่ายน้ำอยู่ห่างจากจุดที่เจอตัวแรก
เมื่อคืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมไปประมาณ สิบ เมตรเท่านั้น
แล้วเมื่อลองนำลูกจราเข้ตัวนี้มาวัดขนาดดู
เฮ้ยมันน่าจะคอกเดียวกันว่ะมันเท่ากันเลย

คิดว่ามันมียังมีอีกไหม น่าจะมีนะ อืม ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่หลุดมาหรอก
เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันใช่ป่ะมันเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ย
กับตัวที่เจอใช่ไหมใช่กับตัวก่อนเมื่อวานนี้
มันรุ่นเดียวกันอย่างนี้น่าจะมีไข่ มีเป็นคอกน่าจะมีอีก
พี่พันนาเชื่อว่าในอ่างน่าจะมีอีกหลายตัวแหละ
เพราะว่าจราเข้เนี่ยเวลามันออกไข่นะคุณผู้ชม
มันจะออกประมาณครั้งละแปดถึงสิบฟองเพิ่งเจอสองแล้วอีกประมาณแปดมันอยู่ไหน
ก็บอกเจ้าหน้าที่ไหนที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อย
ในอ่างเก็บน้ำหนองค้อเนี่ยมาประเมินกันหน่อยซิ
ว่ามันจะมีอยู่สักกี่ตัวจะได้จับจะได้ระวังกัน
แม่ อะมีลูกแล้วมันจะมีแม่ไหมล่ะ